ไปที่จังหวัดนครนายกคุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมจะรู้สึกยังไง

ย้อนสอนแล้วย้อนแบบนี้

แล้วนี่เขาเอาแบรีเออร์มากั้นขวางแล้ว

บอกว่าเขาขับรถฉุกเฉินของอบตเขาเพิ่ม

ตลอดทางที่ขับผ่านถนนสายบ้านนาบางอ้อเนี่ย

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นจุดกลับรถครับ

ถือเป็นการกระทำที่อันตรายมาก

บริเวณนี้คนฝ่าฝืนบ่อย
สวนเลนมาแบบนี้เป็นประจำ
จนเจ้าหน้าที่เขาก็อุตส่าห์เอาแบรีเออร์

ไม่มีใครกล้าทำแบบนี้นะครับเพราะมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับ อยากฝากไงเจ้าหน้าที่ ก็ให้เข้มงวดหน่อยครับเพราะว่า เราเจอแบบนี้มาบ่อยแล้ว ครับผมหลายครั้ง
รถที่ขับถูกต้องก็ต้องคอยระวังรถที่ยูเทิร์นย้อนสอนมาแบบนี้นะคะ
แล้วคันนี้เป็นรถฉุกเฉินด้วยค่ะ